ไปดูเรื่องราวที่มันแบบว่า เป็นวันสำคัญ
วันนี้ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมเป็นวันอะไรรู้หรือเปล่า
เป็นวันเป็นวันพระฤหัสบดีค่ะ

วันป่าไม้โลกก็เป็นวันที่ตั้งขึ้นมาเพื่อให้พวกเราทุกคนเนี่ย
ตระหนักและเห็นความสำคัญของต้นไม้ของป่าไม้
เพราะว่าปัจจุบันนี้มันมิ้นลดน้อยถอยลงไป
ทั้งโลกเนี่ยนะมีพื้นที่ป่าไม้อยู่ประมาณ
สิบเปอร์เซ็นต์ แต่มันคือแหล่งกำเนิดน้ำมันเป็นแหล่งที่ทำให้ธรรมชาติอุดมสมบูรณ์
เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายหน่วยงานเขาก็จัดกิจกรรมขึ้นมานะคะ
ในวันป่าไม้โลกไปดูกันหน่อยว่าเขาทำภารกิจอะไรดีกันค่ะ
นี่คือบรรยากาศบริเวณริมถนนสายสามศูนย์สี่วังน้ำเขียวนาดี
อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
นี่เลยตลอดข้างทางก็มีบรรดาเจ้าหน้าที่
น้องนักเรียนออกมาช่วยกันปฏิบัติภารกิจสีเขียว
เก็บขยะเพื่อรักษาธรรมชาติแล้วก็ดูแลป่าไม้กัน
กิจกรรมนี้นะคะเป็นกิจกรรมที่สืบเนื่องมาจากเพจ
โดยเชิญชวนให้ทุกคนมาทำดีด้วยการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมทำความสะอาด
ถือว่าเป็นการเชิญชวนแนวใหม่นะโดยให้ทุกคนเนี่ยนะคะ
ถ่ายภาพสถานที่ที่มีปัญหาขยะที่มีปัญหาสิ่งแวดล้อม

เปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างนะคะ
สำหรับกิจกรรมที่นี่ก็เรียกได้ว่าโอ้โหทุกคนตั้งใจกันมาก
ว่าอากาศจะร้อนแรงแค่ไหนแต่ก็ไม่สามารถหยุดไฟแห่งการทำความดีได้

เห็นไหมน้องหนูก้มหน้าก้มตาเก็บขยะกันอย่างขมักเขม่นเลย
สร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนแถวนั้นได้เป็นอย่างมากทีเดียวนะคะ
เห็นแบบนี้ก็ต้องชื่นชมน้องหนูรวมทั้งเจ้าหน้าที่ทุกคนที่จับมือร่วมกันทำความดีนะคะ
พวกเราก็อยากจะช่วยเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียงค่ะ
ให้คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนั้น ออกมาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและป่าไม้ ทำเล็กๆน้อยๆเท่าที่เราทำได้

ใช่เก็บขยะที่อยู่ใกล้บ้านคือของบ้านตัวเองต้องเก็บอยู่แล้ว
แต่ถ้าเกิดมันอยู่นอกบ้านริมรั้วหรือว่าสวนสาธารณะใกล้แบบนี้อย่าเกี่ยงว่ามันไม่ใช่ของเรา

คือเก็บขยะแล้วก็ถ่ายรูปใช่ไหมคะ

คุณจะเก็บอะไรคะยังไงคะ เดี๋ยวนะ

คือเขาให้ถ่ายรูปตอนเก็บขยะ

ก็เขาบอกว่าขยะข้างตัวคุณ
คุณชนะคุณกลายเป็นฝุ่นผงขยะไปแล้ว

เก็บขยะข้างตัวคุณอะไรที่มันเป็นขยะ
รกหูรกตาสิ่งปฏิกูลเน่าเหม็น
ทำดีทำได้ไม่ต้องรอ
ไม่ต้องรอนะคะ คุณนิวนาวคุณเก็บขยะหรือยังคะ รอ
เออดิฉันก็ว่าต้องเก็บขยะเหมือนกันดิฉัน
พอแล้วแหมเล่นซะผมเป็นขยะเปียกเลย

ไอ้ที่ทำกันแบบนี้ไม่ใช่ว่าเป็นการมาทำ

ว่ามันเป็นการสร้างกระแสให้คนนั้นได้ตื่นตัว